มูเตลูไม่เข้าใครออกใคร
มูไนท์

ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารคอลลาเฮล

เอาละครับคุณผู้ชมกลับมามูกันต่อนะครับ
กับมูไนท์นะครับแน่นอนบอกแล้วว่า

ซะหน่อยอาจารย์ครับผมขออนุญาต

แต่เราใช้ไมค์ที่เป็นเข็มกลัดกัดตามตัวเลยได้ไหม

อย่าไปคุยเลยครับ ฮะ ทำไมอะ

มีคำว่าปลอดเนี่ย วันดีไม่ใช่ดีทั้งวันนะครับ
โอ้โหเออนี่จริง จำไว้นะครับ
คือปอบมันจะมีช่วงจังหวะของชีวิตคุณที่แบบเรียกว่าดวงตกถูกไหมฮะ มันจะมีช่วงจังหวะหนึ่ง ของชีวิตช่วงทุกคน

เอาอย่างนี้นะเออจะได้แคล้วคลาดอะไร
เล่นที่ดีที่สุดคือเล่นเมตตา

เมตตานี่ดีใช่ไหมครับ เราไปไหนคนเขาไม่เกลียดเรา
เพราะเรามีเมตตา ใช่ไหมฮะ
ถ้าเราไปอวดแล้วเก่งกูคงกระพันกูเหนียว
เดี๋ยวก็ต้องโดนเขาลองจนได้ ใช่ไหมครับ อืม

รอยไหนฮะ สักรอยแรกนี่อายุสิบ
ฮะ หนุมาน ยันหนุมานเนี่ยสมัยก่อนนี้ผมไปสักเนี่ย
สมัยนั้นทองบาทละหนึ่งร้อยสิบบาท นะครับ อุ้ย
นะครับ หนุมานนี่มีครบนะครับ อ้าวใช่ใช่ เมียเยอะ

อ่าเป็นหัวหน้า คน ผม แล้ว ซื่อสัตย์นี่ครับศักดิ์อาจารย์แรก

รอยที่สองอยู่ตรงนี้ครับตรงตะโพก

เขามีพุทธคุณทางด้านอะไรบ้างครับพี่สุนี
เมตตา อาจารย์ที่สาม

ทั้งหมดเนี่ยไม่มีลายไม่มีลายไหนที่จะเป็น

คือเป็นลายของ การลงอา ผมนี่

จอมขมังเวทของจริงนะ อาจารย์

ครับ เพราะเอาฤาษีจากผมไป ฮะ

ที่แก้มแก้ม ก้นแ ก้มก้นเนี่ยครับ แก้มก้นอีกอีกเหมือนกัน

จนถึงตัวเองเนี่ยไปเรียนศักยันต์เองเลย

คือพื้นฐานผมมีจากพ่อแล้ว
ไอ้เรื่องคาถาอาคมที่ผมเชื่อเนี่ย
เพราะผมเชื่อว่าเพราะพ่อผมเหมือนเหมือนหมอชาวบ้าน
ผมเชื่อ คำว่าคาถาอาคม

พอสอนให้เราก็ท่องจำท่องอะไรแต่เขาบอก
พอเสร็จก็บอกทำท่องได้อะไรได้ก็ยังทำคนอื่นไม่ได้ ครับ

นั่นทำไมว่าต้องทำตัวเองก่อน อืม
อาจารย์อาจารย์ไปศักยันต์โกอินเตอร์ที่ไหน
ผมไปที่สิงคโปร์สมัยนั้น
สิงคโปร์นี่เหรียญละสิบสามบาทครับ

ผมอาจารย์คนแรกของประเทศไทยครับ

จึงทำให้รอดชีวิตจากการถูกปล้นราวกับปฏิ

อีกสามวันผมจะไปเนี่ย

แล้วเขาก็ที่นั่นเขาจะเช่าบ้านพัก
แล้วเขาก็มีลูกจ้างมาเป็นแม่บ้านคอยดูแลหุง
หาอาหารให้กิน แม่บ้านคนนี้แหละเอาพวกมาปล้นพวก อาจารย์ในทุกค้ น โอ ย อาจารย์ที่สักนะ

คือถ้าอาจารย์ไปอาจารย์ก็จะโดนป้น

ไม่ตายก็มาตั้งสี่คนนะครับมีอาวุธด้วย
เออ อาจารย์ลูกหลานที่บ้านตอนนี้มีหลานกี่คนละ

โอ้โห สักไหม

เขากลัวผมไปแบบชอบไล่ต่อยไล่ตีกับคนอื่น
เขากลัวร้านเขาแบบจะเสียคนอย่างเงี้ยฮะ
สมัยก่อนผมเป็นคนที่เถียงพ่อเถียงแม่อะไรแบบอย่างเนี้ย

ต้องทำตัวให้มันดีนะ อย่าดื้อกับพ่อกับแม่ ก็
สอนให้เป็นคนดีอะพี่ผม ก็เลยอยากสัก ก็เลยเนี้ย ก็เลยสักครับ เออ เลยสักเลย สักเยอะไหม

นิด หน่อยๆครับ เอา

อันนี้นิดเหรอ ครับนิดเดียว

ใช่ครับก็สักประมาณเจ็ดสิบกว่าแล้ว

เมียล่ะเมียสักตรงไหนให้เมีย

มีเสือมีหนุมานมีบัวมงกุฎพระเจ้า

มีหนุมานจับ นางมัจฉา

วิชาความรู้ที่สอนหลานบ้างไหมอะ

ตาแกก็สอนสักอะไรแบบอย่างเงี้ยครับ

นี่เป็นผ้าห่อศพผีตายโหงนะครับเนี่ย

นี่ผ้าห่อศพนี่นี่ดูนี่ผ้านะครับ

ทำไมอาจารย์ถึงไม่ให้จับ ยังมีอยู่

เดี๋ยวมันนั่นผมไม่อยากนั่น
สิ่งไหนไม่นั่นเราเรานั่นดีกว่าเราอย่าไป

อาจารย์กำลังบอกว่านี่คือใช้ผ้าห่อศพของผีตายโหง
สมัยก่อนผมเอวเล็กผมเอวยี่

ตอนหลังมาตอนนี้มันมันมีพุงหน่อยไม่ได้

ครับเนี่ยก็ต้องให้หลานไป
คืออย่างที่เราบอกว่าเราเคยได้ยินว่า

บางคนก็แบบว่าเขาบอกผีดุเหลือเกิน
นักโทษที่เข้าไปอยู่หรือคนที่ทำความผิดเข้าไปอยู่
บอก ไม่ใช่อยู่ไม่ได้เพราะเป็นอะไรโดนทรมานหรืออะไร
แต่อยู่ไม่ได้เพราะอยู่กับผีไม่ได้
ผู้ต้องขังคนนี้ถ้าถูกจับ

ก็ครบกำหนด สี่สิบแปด ชั่วโมง
เขาจะต้องเอา ขึ้นศาลครับ
พอเข้าเลี้ยวทางซ้ายมือเข้าไป
ผู้ต้องขังคนนี้ไปผูกคอตาย

ผู้กำกับเขาจะต้องมาถามสิบเวร

แล้วผู้กำกับก็เป็นคนเจอ
ผู้กำกับเป็นคนเจอผีเอง เลยครับ
แล้วเสร็จเขาก็ไปหาพระทำ

พระเองก็ยังไม่เอาไม่อยู่ ไม่อยู่

เขามาที่วัดศาลาคืนมาหาเจ้าอาวาส

ครับเจ้าวาดเขาบอกให้ไปหาอาจารย์เทียม

ก็อาจารย์เทียมเขาทำทั้งสับปะเลอ

พอมาหาผมเสร็จปุ๊บเขาบอก อาจารย์ช่วยไปทำหน่อยได้ไหมผมบอกได้ แต่วันนี้ไปไม่ได้ ผมก็สั่งให้เขาไปซื้อของไว้ ให้ซื้อไก่ซื้อมา
พร้าว ซื้อขนมซื้ออะไรของเอาไว้อืม
เพราะผมจะต้องไปไหว้เขาก่อน

อาจารย์ทำพิธีต่อรองกับวิญญาณไหม
คือเข้าไปนี่ผมก็ถามว่าอยู่ห้องไหน

เขาชื่ออะไรพอจดชื่อ

ที่เขาผูกคอตายอะ ผมก็เอาของที่เขา

มานั่นแล้วผมก็เอาดินที่ผมเขี่ยมไปเนี่ย
ผมก็มาปั้นขึ้นมา ปั้นเป็นหุ่นขึ้นมา
พอทูบได้ครึ่งเล่ม ทูบได้ครึ่งเล่ม

มา ให้มาลงอยู่ที่ รูปปั้นแห่งนี้

ทุกวันนี้สามารถสืบถามได้ครับ

เจ้าหน้าที่บอกอยู่สบายไม่มีใครเห็น

ทุกวันนี้หุ่นนั้นอยู่ที่ไหนฮะ

เพราะมาผมก็ต้องใช้กำกับเอา

คำว่าสัปเหร่อนะครับ

เราต้องเรียนนะครับ
พ่อผมเป็นสับปะเลอหลวง

คนมีวิชาทำยังไงเราจะเผาได้
อาจารย์สามารถเสกพวกหนังควายไปเข้าท้องใครได้ไหม

การทำคนอย่าทำนะครับ
ให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัว
แล้วผมไล่ผีผมไม่เคยใช้คาถาอาคมนะครับ ผีก็คือคนคนก็คือผี และเอาเมตตา แล้วไล่ยังไง
แล้วเราถามเขาเขามีความประสงค์อะไร ที่ถึงมาเข้าคนนี้ แล้วผีคนที่คน แล้วเขาตอบ เขาตอบไหม
ผีเข้าเขาก็ตอบเราเนี่ย เขาเป็นอย่างนี้เขาเป็นอย่างนี้เป็นเป็นอะไรเป็นอะไร โอ้ เยอะมากทีเดียวอะครับ อ๋อ ไล่มาเยอะเลยยังฮะเนี่ยกี่กี่กี่คน กี่

แต่คนเราส่วนมากคือยังเข้าไม่ถึงนะครับ

สุดยอดจริงแล้วนี่แหละจอมขมังเวท

วันนี้ขอบคุณอาจารย์เทียมมากที่มาร่วมมูกับเราในค่ำคืนนี้ขอบคุณฮะ

เอาละครับแต่ว่าช่วงหน้านะครับมูขั้นเทพรออยู่นะครับกับเรื่องราวมูนะครับ
ว่าทำยังไงนะครับถึงจะได้คู่ครองที่ดีนะครับ
พักสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
ราศีที่ความรักที่ที่ผ่านมาอาจจะเลวร้าย กำลังจะพลิกกลับมาเป็นดีเออ
คือ ตุลเมษฟันธง
ดวงความรักของราศีไหนที่ เรียกว่า ไอ ซี ยู เลยล่ะ
คนที่เกิดในราศี